ไปดูเรื่องหนึ่งค่ะอาจจะเป็นความเข้าใจผิด
ความยังไม่รู้เรื่องของการปลูกกัญชาหรือเปล่า
กรณีที่มีผู้ป่วยติดเตียงเขาปลูกกัญชาเอาไว้
เพื่อที่จะต้มกินรักษาอาการป่วย
แต่ว่าทางตำรวจและฝ่ายปกครองเนี่ยบอกว่าไม่ได้นะ
ก็เลยต้องจับตัวผู้ที่ปลูกไปค่ะ
เนี่ยผู้ป่วยรายนี้คือนายทองบ่อกมลวิบูล
อายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ซึ่งเป็นพ่อตาของนายไพโรธทิพย์บุญชู
อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านเชียงใหม่

ซึ่งลูกเขยเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นคนปลูกกัญชา
ปลูกมาให้คุณตาได้ดื่ม
แต่ก็ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ

นายทองบ่อบอกว่าตัวเขาเนี่ยป่วยติดเตียงมาไม่น้อยกว่าแปดปีค่ะ
แล้วก็เป็นโรคเรื้อรังอย่างความดันเบาหวานเบื่ออาหารและโรคอื่น
ตลอดเวลามีมากมายคือร่างกายอ่อนเพลียตลอด
รักษามาหลายโรงพยาบาล อาการก็พอบรรเทาอะค่ะ แต่ไม่หายขาด ทีนี้ นายทองหว่อบอกว่าพอได้ดื่มน้ำต้มใบกัญชาแห้งกินแล้วเนี่ยอาการดีขึ้น จนสามารถลุกขึ้นเดินไปมาได้
สามารถมาดูแลบุตรหลานได้
อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวของนายทองบ่อ
เราไม่ได้บอกว่าทุกคนกินแล้วจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะพอได้ข้อมูลแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจค้น
ซึ่งช่วงที่ตรวจค้นก็เป็นจังหวะที่นายไพโรธ
ซึ่งเป็นลูกเขยของนายทองบ่อนี่นะอยู่ด้วย
เขาก็เปิดปากยอมรับว่าผมเป็นคนปลูกเองแหละ

ทางด้านพันตำรวจโททรงศักดิ์บุญไทยสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่บอกว่า

ก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอโพชัย
ว่าพบผู้ลักลอบปลูกกัญชาในพื้นที่
ขอกำลังสนับสนุนเพื่อไปตรวจค้น
ท้ายที่สุดก็พบต้นกัญชาสองต้นจริง

เขาให้การรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนปลูก
ก็เลยคุมตัวดำเนินคดีส่งฟ้องศาลตามกฎหมายต่อไป

ปลูกเอาไว้เพื่อต้มเป็นยารักษาผู้ป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก็ ยังได้ ยังต้องมีการสอบถามไปอีกนะคะคือ
ทางผู้สื่อข่าวเองก็ต้องสอบถามก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมไปอีกนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้พอมีการร้องเรียนขึ้นมาในพื้นที่
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องขอกำลังไปตรวจค้น

ก็จะถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะคะ ใช่
คือพอมีการแจ้งไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่า อ่า
หรือว่าปลูกไว้เพื่อที่จะจุดประสงค์อะไร
หลังจากถูกจับไปก็ต้องไปสอบสวนแล้วก็สอบถามมูลเหตุกันอีกทีหนึ่ง
การจะปลูกได้ถ้าหากว่าเป็นประชาชนคนทั่วไปคือ
รวมถึงหน่วยงานการแพทย์ สถาบันการศึกษาแบบนี้น่าจะได้ อืม ใช่ จะมาแอบปลูกอย่างนี้ก็อาจจะต้องดำเนิน คดีไป เออก่อนหน้านี้ไงเขาให้แจ้งแล้วไง แล้วหมด เขตแจ้ง ไปไง เออ ๆ เออ มีอืมทีนี้ถ้าใครมีไว้ในครอบครองก็อะลองดูนะคะว่า จะถูกหรือเปล่าไม่ ค่ะ อืม